จะพาไปดูคู่รักสายบุญคู่ใหม่ของวงการบันเทิง
ถ้าเกิดว่ามีการจัดอันดับปีนี้ที่ผ่านมา
ค่ะเพราะว่าล่าสุดควงกันไปทำบุญอีกรอบนึงแล้วที่จังหวัดกำแพงเพชรค่ะ

ไม่รู้ว่าทำบุญร่วมชาติตักบาทร่วมขันหรือเปล่า

ใช่ไหมคือนอกจากคู่นี้พุทธจุ๋ยแล้ว

ก็มีอีกคู่นึงนี่แหละค่ะที่เดินสายทำบุญแบบจัดหนักเลยนะคะ

คู่รักนักบุญของวงการบันเทิง
ก็ต้องยกให้กับคู่รักรีเทิร์นสิบปี

ก๊อฟพิชยะแล้วก็ขวัญอุสามณีคู่นี้นี่แหละค่ะ
ล่าสุดเลยทั้งสองคนก็ใช้ช่วงลองวิกเอ็นนะคะ

สร้างพระยกพระยกช่อฟ้า
ที่วัดเทวาพิทักษ์อำเภอลานกระบือจังหวัดกำแพงเพชร
พร้อมกับคุณแม่ตุ๊กปราศัยแล้วก็น้องหญิงพลอยชมพูค่ะ
แม่แล้วก็น้องสาวคนสวยของหนุ่มก๊อฟนั่นเองนะคะ

จะได้ร่วมอนุโมทนาบุญกับทั้งสองคนแล้วนะคะ
ฟินกับภาพความน่ารักของครอบครัวหนุ่มก๊อฟ
กับว่าที่ลูกสะพ้ายอีกด้วยแหละ
คือก่อนหน้านี้คุณแม่ตุ๊กเขาก็เคยบอกแล้วว่า
ขวัญก็เหมือนเป็นลูกสะพ้ายอยู่แล้วตอนนี้
ยังมีรายการดีๆอีกมากมายให้ได้ติดตามกัน
กดเลยค่ะ อย่ารอค่ะ กดกดกดเลย
และคุณจะไม่พลาดชมรายการดีๆอีกต่อไป